คุณพี่มีพิษสมัย คุณพี่ คุณพี่
ต้องเรียกคำนี้เลยจริงว่าคุณพี่มีพิษสมัย
หน้าตึงเวอร์ไม่รู้ไปดึงไปมัดอะไรไว้ข้างหลังคอหรือเปล่า
จนแบบโอ้โหตึงเคลียร์มากเลย เอาคุณมัดทำไมตรงนี้
ใช่คิดว่าเพิ่งแบบเออเพิ่งนึกขึ้นได้อยู่วงการมาตั้งนานแล้วเพิ่ง
ไปทำศัลยกรรมนะฮะพี่บีก็บอกว่าขอเคลียร์เลยว่าน่ะเป็นภาพจากนิตยสาร
ซึ่งถ่ายมานานแล้วสองปีแล้วคุณผู้ชมก็เกิดการรีทัศน์จริงแหละ
นิตยสารนะก็ต้องให้สวยให้งามใช่ไหมนางแบบนางแบบอะไรอย่างนี้
ว่าไปพอลงไปปุ๊บค่ะคราวที่แล้วเรามีภาพเปรียบเทียบ
ภาพก่อนรีทัศน์ก็คือภาพชีวิตปัจจุบันนี่แหละ
แล้วก็ภาพรีทัศน์แต่วันนี้ค่ะมีพิเศษเลย
มีสัมภาษณ์ด้วยเอาไปติดตามซิพี่มี
ไม่ใช่ไม่ได้ไปเกาหลี โอ้ยไปเลยล่ะ
ถ้าทำแล้วได้เป็นแทนยาย่ามิไม่ว่าเลย
ไปดูภาพตรงที่หลายคนมันก็ไม่เท่าไหร่นะ
พอมาเหลือคนเดียวหน้าฉันกระดกดีจัง
ก็โอเคก็โอเคค่ะ
เพราะอันนี้มันเป็นหนังสือของซุปเปอร์สตาร์
ซึ่งนี้กลับไปบ้านไปค้นใหญ่เลยหนังสือมันอยู่ตรงไหน
ไปค้นปีหนึ่งสี่เอาแค่ดูแลตัวเองนี่ก็แย่แล้วหนู
จะลุกจะนั่งเนี่ยก็ต้องระวังอยู่แล้วมัน ตอนนี้มันเยอะแล้วนะ
อายุเยอะแล้วเราหันมาดูตรงนี้ดีกว่า
อันนี้หน้าจริงเลยใช่ไหมคะพี่คะ
หน้าจริงตายังใส่แว่น
พ่อแม่ให้มาโอ้พ่อแม่ให้มาเทวดาให้มา
อารมณ์สำคัญอารมณ์อาหารเนี่ยมันสำคัญ
เมื่อก่อนยังเล่นโยคะพอผ่าเข่าผ่าหลังแล้วเราเล่นไม่ได้
เราได้แต่ยกขานิดหน่อยอะไรเดี๋ยวนี้โซเชียลมันมันไกลมัน
สมัยก่อนต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันเร็วนะครับ
เราก็ต้องมายืนยันนิดหน่อย